ผลการแข่งขันฟุตบอลโตต้าไทยลีกกันหน่อยนะครับซึ่งโปรแกรมคู่สำคัญก็คือเกมระหว่าง
แบงคอกยูเนเต็ดนะครับที่เจอกับตราดสุดท้ายเนี่ยต้องพึ่งพาความยอดเยี่ยมของเนลสันโบนิยาครับ
ทำให้แบงคอกนั้นเอาชนะตราดแล้วก็จี้บุรีรำ
เหลือเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นครับยังมีเกมคู่ปัญหาอีกหนึ่งคู่นะครับ
สำหรับเรื่องของผู้ตัดสินเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันด้วยครับ
นัดที่ สิบแปด แล้วครับสำหรับโตโยต้าไทยลีก
ครับแบงคอกอันดับห้ารับการมาเยือนของตราดอันดับเจ็ด ครึ่งแรกยังศูนย์ศูนย์นะครับ กลับ
ออกช้าไปนิดนึงครับต้องชมความขยันของเกียงไกรด้วยครับ
แล้วบอลไปเข้าทางของโดโรซินมี่จากนั้นครับนาทีห้าสิบสี่แบงคอก
ตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งแบบทันควันเหมือนกันครับ วันเดอร์ลุยส์นะครับ
จ่ายให้กับเนลซันโบนิยายิงไม่พลาดแล้วก็จากจังหวะนี้บอลยาว
โอ้ได้จังหวะง่ายเลยครับในเจ็ดสิบแปด ประตูชัยนะครับ
ทิ้งบอลจากแดนตัวเองโบนิยาคนเดิมครับดึงจังหวะหลอกทางทศพรศรีเรืองครับ
แล้วก็ยิงเข้าไปลูกที่สิบสี่ของโบดิยานะครับ
ขึ้นนำเป็นดาวสันโวไทยลีกจบเกมแบงคอกพลิกชนะสองหนึ่ง
เก็บสามแต้มครับมีสามสิบสองคะแนนนะครับ
จี้บุรีรัมย์เหลือเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นแต่ว่าอยู่ที่สามครับ
อีกคู่นะครับเป็นเกมสองทีมท้ายตารางครับสุพรรณบุรี
อันดับสิบหกเจอกับสุโขทัยอันดับสิบสามครับ สุพรรณก็ดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับ
หลังจากออกสตาร์ทในช่วงเล็กที่สองมา ในช่วง เก้าสิบ นาทีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ
สุพรรณเนี่ยนำก่อนจากเคตันซินวาครับนาทีสิบแปด
ก่อนที่ทางเออร์วินเฮเรร่าครับ จะยิงจุดโทษตีเสมอนาทีเจ็ดสิบสาม
เกมก็ทำท่าว่าจะแบ่งแต้มนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาเคสนี้ครับ
คือเป็นจังหวะสุดท้ายของเกม แล้วผู้เล่นสุพรรณเห็นครับ
ทดเกินมาถึงห้านาทีแล้วครับช็อตสุดท้ายจริง
ณัฐวุฒิเจริญบุตรของสุโขทัยไปทำแฮนด์บอลนะครับ เนี่ยครับ
จังหวะนี้มุมนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ แต่ภาพมุมนี้ชัดเจนครับ
แต่นี่คือภาพช้าที่เราเห็นในการถ่ายทอดนะครับแต่ผู้สินก็อยู่ใกล้
ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าครับแต่ผู้เล่นทุกคนไปประท้วง
สุดท้ายเนี่ยเป่าจบเกมทันทีครับไม่ให้จุดโทษครับ
โอ้โหคราวนี้ผู้เล่นนะครับโค้ชของสุพรรณก็กรูนเข้าไปหาผู้ตัดสินนะครับ
แต่ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงคำตัดสินเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ทำให้ทั้งคู่นั้นแบ่งแต้มกันไปครับตอนท้ายนี่โอ้โห
แฟนบอลไปรอต้อนรับผู้ตัดสินกันเต็มเลยครับข้างนอกสนามนะครับ
ส่วนผลอีกหนึ่งคู่ครับพีทีประจวบครับ
เสมอกับบุรีรำไปศูนย์ต่อศูนย์บุรีรำเสมอสามเกมติดในลีกเกิดอะไรขึ้นครับ
ทำให้ตารางคะแนนมันลุ้นสนุกเหลือเกินครับ ส่วนเรื่องของการลาออกของโค้ชครับ
ล่าสุดมาโกซิโมเน่ของราชบุรีครับ ก็ลาออกเป็นที่เรียบร้อย
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาหลังจากผลงานล่าสุดวันเสาร์ไม่เป็นที่น่าพอใจครับ
บุกไปเสมอกับนครราชศรีมา สามสาม ทั้งที่เป็นฝ่ายนำก่อนถึง สามหนึ่ง
ส่งผลให้สามเกมหลังสุดไม่ชนะทีมใดครับโดยอดีตกองหน้าเอซีมิลาน
เข้ามาคุมราชันมังกรตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็ราชบุรีนั้นเปลี่ยนแปลงกุนซือไปแล้วสามคนครับ
เริ่มจากมานูเอลมาโนโลนะครับแล้วก็ฟรานเชสบอชรวมถึงมาโกซิโมเน่ครับ